จากสุราธานีขยบมาที่ตรังหน่อยนะคะนี่ก็ฆ่ากันตายเหมือนกันค่ะ
หลานกระหน่ำยิงน้าจนตาย หกนัดนะคะแล้วเป็นการจ่อยิงด้วย ครับ
เขาบอกว่าปมสาเหตุมาจากมรดกที่ดินมรดกเลือดอีกแล้ว
หลายคนตั้งคำถามว่า ขัดแย้งแค่เรื่องมรดกจริงเหรอ
กับเรื่องที่ดินที่ขัดแย้งกันเนี่ยถึงขั้นทำให้ต้องฆ่ากันตายได้โหดเยี่ยมขนาดนี้เลยเหรอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่บ้านช่องหานนะคะในอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะ
ผู้ตายคือนายประดับเอียดชูทองหรือว่าในดุ๋ยนะคะ
เขามีอาชีพรับจ้างแทงทลายปาล์มน้ำมันค่ะ
สภาพศพเนี่ยโดนยิงด้วยปืนลูกโม่จุดสามแปดเข้าไปหกนัด
กกหูซ้ายทะลุปากกกหูขวาหน้าอกสะโพกศีรษะแล้วก็ข้อมือ
ไม่มีโอกาสรอดเลยจริงจริงนะคะ แต่ในที่เกิดเหตุไม่มีปลอกกระสุนปืนเลยค่ะ
ห่างจากศพไปห้าเมตรมีรถกระบะคนตายจอดอยู่
แล้วก็มีวัวของผู้ตายสองตัวที่ถูกล่ามให้กินย่าอยู่ในสวนปาล์มน้ำมันด้วยนะคะ
คนก่อเหตุก็คือหลานผู้ตายนะคะนายคันชิตเอียดชูทองค่ะ
หลังจากก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าเช้าก่อนเกิดเหตุ
นายประดับผู้ตายขับกระบะออกจากบ้าน
เอาวัวสองตัวขึ้นหลังกระบะด้วยจะพาไปล่ามไว้ที่สวนปามให้มันกินย่า
คันชิดหลานชายที่อยู่บ้านติดกันเห็นว่าน้าขับกระบะออกมานี่
เปิดประตูบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ตามเลย เหมือนจะไปเคลียร์อะไรบางอย่าง ครับ
พอถึงจุดเกิดเหตุน้าก็ล่ามวัวล่ามวัวเสร็จมาทะเลาะกัน
เถียงกันเรื่องมรดกที่ดินเท่านั้นแหละ
คันชิดควักปืนออกมาแล้วยิงเลยค่ะ
ส่วนนายประดับผู้ตายเนี่ยในมือมีไม้ที่ตอกเสาหลักล่ามวัวอยู่
ก็พยายามเอาไม้สู้แต่ไม้กับปืนคุณว่าอะไรชนะคะ
มันก็ต้องปืนนะคะเขาตายคาไม้ที่กำไว้ในมือแบบนี้เลย
วัวก็ยังกินย่าไม่รู้อีโน่อีเหน่เลยนะคะ
มูลเหตุเนี่ยถามพยานแวดล้อมเขาบอกว่าน้าหลานคู่เนี้ย
ทะเลาะกันเรื่องแบ่งทรัพย์สินมรดกมาตลอด
จนกระทั่งหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแม่ของผู้ตาย
ก็คือยายของคนก่อเหตุเสียชีวิต
นั่นแหละประเด็นความขัดแย้งมันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีก
ลามกันไปเรื่อยแถมคืนก่อนเกิดเหตุเห็นบอกว่าเพิ่งจะทะเลาะกันเองค่ะ
ถามนายสำรานศักดิ์หลานชายอีกคนนะคะที่ทำงานรับจ้างแทงทลายปาล์มอยู่กับผู้ตายก็บอกว่า
สองคนนี้ทะเลาะกันตลอดเลย
ญาติญาติก็คอยเตือนน้าแล้วว่าน้าระวังนะระวังไอ้คันชิดมันด้วย
ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นฆ่าตายกันจริง
น้าประดับเป็นคนขยันทำมาหากิน
แต่บุคลิกพูดจาก็จะโผงผางเสียงดังอะ
แต่แกไม่เคยคิดร้ายไม่เคยให้ร้ายใครนะ
ส่วนคันชิดเนี่ยอารมณ์ร้ายดุดัน
คาดว่า คันชิดน่าจะมีการวางแผนแล้วถึงมาก่อเหตุ มีการทะเลาะวิวาทกันบ่อยไหมครับ อ่า บ่อยบ่อยบ่อยมีการโต้เถียงกันบ่อยมากครับ อืมก่อนที่จะเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมาทราบว่ามีการ หนักเลยเมื่อคืน หนักครับหนักผมว่ามันคิดจะมันก่อนที่มันจะ
เพื่อนบ้านก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ
น้าหลานคู่นี้ทะเลาะกันมานานแล้ว
แต่คันชิดเนี่ยติดยาด้วยไง
มีพฤติกรรมเสพยาเสพติดด้วยไง
เพื่อนบ้านก็ภาวะคันชิดกันทั้งนั้นนะคะ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็บอกก่อนหน้านี้เคยไปคุยแล้วนะ

ก็ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายแล้วมันจะลงเอยแบบนี้นะคะ
ชุดสืบสวนสพวังวิเศษค่ะ

คันชิดเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปขอเงินเมียร้อยหนึ่ง
เพื่อเติมน้ำมันแล้วก็ขี่หลบหนีไปบ้านเพื่อน
ที่อำเภอกันตังระยะทางกว่าหกสิบกิโลเมตร

จับคันชิดได้ที่บ้านเพื่อนพร้อมกับปืนออโตเมติกหนึ่งกระบอกที่ใช้ในการเกาะเหตุ
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ขี่ไปก่อเหตุด้วย
หมดเลยอะหกนัดอะครับ
คันชิตยอมรับว่ามีปัญหาส่วนตัวขัดแย้งเรื่องที่ดินกับผู้ตายเป็นปัญหาสะสม
แล้วคืนก่อนเกิดเหตุก็ทะเลาะกันรุนแรงอีกครั้ง
ท้าทายกันแล้วก็เลยตัดสินใจก่อเหตุ
ตำรวจคุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็ตรวจหาสารเสพติด